บอกช่วยตามตัวคนขับรถคันนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าแม่เขาเนี่ยเป็นพนักงานกวาดถนน
กำลังทำงานอยู่แล้วรถคันหนึ่งพุ่งมาชนแม่

แม้แต่จะลงมาดูอาการว่าแม่เป็นยังไงค่ะ
นี่คือภาพหลักฐานที่เขามีเราจะเห็นผู้ก่อเหตุ ขับรถไปเลย อ่า
แต่ว่าคนที่โดนชนนะคะอยู่ตรงมุมภาพตรงนี้

เพราะฉะนั้นก็ตามยากหน่อยทะเบียนรถก็ไม่เห็นนะคะ
แล้วมันเกิดตรงมุมมุมโค้งพอดีกล้องมันบังนะคะแต่
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าถนนโล่งนะคะ
ถนนโล่งแล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะแล้วการชนเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว
รถคันที่ชนก็ไปเลยไม่ได้มีการจอดหรือว่าหยุดดู
คุณโอมนะคะซึ่งเป็นลูกชายของผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นพนักงานกวาดถนนเนี่ยค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ประมาณตีสี่
เช้าวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
แม่ก็กำลังทำงานอยู่บนถนนเพชรเกษมอยู่ดี
รถเก่งคันนี้นี่อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ
พุ่งมาชนแม่คือชนแรงถึงขั้นที่ว่าฝาครอบล้อหลุดนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ไปเลยไม่หยุดรถไม่ลงมาดู
ขับหนีไปทางสามแยกคอหง
ผู้บาดเจ็บก็อยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าโชคดีนะคะ
แม่เนี่ยบาดเจ็บลุกไม่ได้แต่โชคดีมีพลเมืองดีผ่านมา
ก็พาแม่ไปส่งโรงพยาบาลทิ้งไว้ฝาคอบล้อแบบนี้ค่ะ
รถไปแล้วแล้วไปหาหมอเนี่ยหมอบอกว่าแม่ขาซ้ายหัก
อยู่ในสภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาต้องผ่าตัด
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างน้อยก็ครึ่งเดือน
แต่ถ้าขาหักก็ต้องทำกายภาพอะไรก็อีกประมาณ สองสาม เดือนนะคะ
กว่าจะกลับมาปกติได้นะคะคุณโอมบอกว่าลำบากเลยค่ะ
ก็ต้องออกมาร้องกับสื่อและขอความช่วยเหลือจากโลกโซเชียลด้วยค่ะ
ใครที่มีภาพนะคะหรือว่าเบาะแสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ช่วยแจ้งเขาทีหรือว่าแจ้งตำรวจที
เพราะเนี่ยที่อยู่ในมือเนี่ยคือมันมองไม่เห็นทะเบียนรถนะคะ
กล้องมันมองทะเบียนรถไม่ชัดแล้วที่รู้สึกแย่มากเลยก็คือว่า
ทำไมเขาไม่ลงมาดูอาการของคนที่เขาชนเลย
จะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ได้ถนนก็โล่งและสว่างด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะหรืออย่างน้อยเนี่ยพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลเขาบอกก็ยังดี
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มารับผิดชอบด้วยค่ะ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
แม่บ้างว่าเจ็บขนาดไหน อะไรแบบนี้ครับ ก็คือเราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะตกใจหรือว่าอะไรยังไง ใช่ครับ